คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์สลดที่พยาวกันหน่อยนะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับ

แต่มีหัวหน้าครอบครัวเขาเป็นเจ้าของกิจการไร่กาแฟ
ทำมานานหลายปีมูลค่ามันก็เยอะ
แล้วเขาก็ไปมีภรรยาใหม่นะฮะ
วันดีคืนดีภรรยาใหม่เอาลูกเลี้ยงมา
เอาหลานสะพ้ายมาเอาหลานมาอยู่ด้วยที่บ้านหลังนี้

เจ้าของไร่กาแฟระแวงระแวงว่าลูกเลี้ยงกับฝั่งของภรรยาใหม่

เอาปืนลูกซองยาวไปยิงปั้งปั้งปั้งตายไปสามศพ

เหตุการณ์นี้รวมเป็นสี่ศพ
อีกสองคนบาดเจ็บสาหัสเลย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาเอาปืนลูกซองยาว
ยิงตัวเองยังไงถึงตายนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อวานนะฮะ

ตำรวจสพเชียงคำเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ยิงกัน
อยู่ที่ท้องที่หมู่สิบหกตำบลร่มเย็น

ตอนไปเจอมีศพผู้เสียชีวิตสามศพ
คือนายพงเทพอายุสามสิบเจ็ดปี
นางสุภาพรอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็เด็กหญิงกรยาพรอายุเพียงห้าขวบเท่านั้น
ใกล้กันเนี่ยมีขันโตกคือคนเหนือกินข้าวแบบขันโตกเนอะ
มีขันตกก็วางอยู่ข้าวของกระจัดกระจาย
ข้าวปลาอาหารก็ยังกินกันไม่หมด
แล้วก็มีกองเลือดเต็มไปหมดเลย
ทีนี้สภาพศพของนายพงเทพเนี่ยนะ
ถูกกระสุนปืนลูกซองยิงเขาที่แก้มซ้ายคุณผู้ชม
แล้วเข้าหน้ามันก็กระจายมันก็แผลเวอะหวะเลยนะฮะ
แล้วก็นางสุภาพรกับเด็กหญิงกรยาพรสองศพนี้ถูกยิงที่หน้าอก
แล้วก็มีคนเจ็บสองคนคือนางเหม๋ย
เหม๋ยเนี่ยเป็นภรรยาใหม่ของคนก่อเหตุ
แล้วเป็นแม่ของนายพงเทพที่เสียชีวิต
เหม๋ยเนี่ยวิ่งหนีออกจากบ้านมา
พร้อมกับนายทรงพลนายทรงพลเป็นเพื่อนบ้าน
ถูกยิงที่แขนซ้ายก็บาดเจ็บไปสองคนนะครับ
หากออกไปสามร้อยเมตรไปเจอศพของผู้ก่อเหตุคือนายุทธนาอายุห้าสิบเอ็ดปี

นะครับนายยุทธนาเนี่ยก็เป็นสามีใหม่ของนางเหมยแหละแล้วก็เป็นพ่อเลี้ยงของนายพงเทพที่เขายิงตายไป
สภาพศพของยุทธนาเองถูกปืนยิงเข้าที่หน้าอกเป็นปืนลูกซอง
แล้วปืนนั้นก็ตกอยู่ข้างตัวเขานะครับ
ทีนี้ตำรวจตามตัวนางเหม๋ยมาสอบปากคำ
นางเหม๋ยเป็นภรรยาใหม่ของผู้ก่อเหตุและเป็นแม่ของนายพงเทพ
เขาอยู่กินกับนายยุทธนาสามีใหม่มาด้วยกันยึดอาชีพทำไร่กาแฟ
ต่อมาลูกชายเขาลูกติดเขาคือพงเทพมาอยู่ด้วย
แล้วก็เอาหลานสะพ้ายมาด้วยนางสุภาพรเอาหลานสาวคือเด็กหญิงกรยาพรมาด้วย
ส่วนนายทรงพลคนที่บาดเจ็บที่หนีไปเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านแค่มานั่งกินข้าวด้วยกันแต่โดนลูกหลงไปนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุนางเหม๋ยนั่งกินข้าวกันกับลูกหลานนะแล้วก็นั่งกินข้าวกันอยู่แล้วก็เพื่อนบ้านด้วย
จู่ยุทธนาเดินถือปืนลูกซองเข้าไปหยุดอยู่หน้าบ้านไม่พูดนะยิงใส่ลูกเลี้ยงก่อนเสียชีวิตจมกองเลือดตรงนั้นเลยนะ
แล้วกระสุนมันเป็นลูกปลายมันก็มีสะเก็ดออกไปโดนแขนของนายทรงพลที่เป็นเพื่อนบ้านบาดเจ็บไปด้วยนะฮะ
จากนั้นเอาปืนเนี่ยบรรจุกระสุนใหม่นะฮะแล้วก็ยิงไปที่นางเหมือนกับนายทรงพลแต่เขาก็วิ่งหนีออกไปคนนี้สองคนนี้ปลอดภัย
แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็หันไปยิงนางสุภาพรหลานสะพ้ายแล้วก็ไปยิงเด็กหญิงกรยาพรอีกเสียชีวิตตามไปสองศพรวมเป็นสามศพก่อน
หลังจากนั้นยุทธนาเอาปืนลูกซองเนี่ยกระบอกนี้วิ่งออกไปสามร้อยเมตรแล้ววางพานท้ายปืนเอาไว้กับต้นไม้
หันปลายกระบอกปืนมาจ่อที่หน้าอกแล้วเอากิ่งไม้งามเล็กๆเนี่ยไปกดตรงโก่งไกปืนนะฮะเพื่อยิงเข้าที่หน้าอกตัวเองแล้วก็เสียชีวิตนะครับเป็นศพที่สี่
ก่อนหน้านี้นายพงเทพเนี่ยจริงแล้วเขาเคยทำอาชีพขายน้ำเต้าหู้อยู่ที่อีสานแต่ไปเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า
ก็เลยขอไปอยู่กับแม่ที่มีสามีใหม่ที่พายาวก็กลายมาเป็นอยู่ที่นี่พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตานะทำไร่กาแฟกันอยู่นะฮะ
แต่ว่า ทางด้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยเริ่มระหองระแหงว่าลูกเลี้ยง จะมาฮุบกิจการของเขาหรือเปล่า
เมียใหม่จะพาลูกเลี้ยงกับครอบครัวมาฮุบเขาหรือเปล่าไม่ได้ไม่ยอมก็เลยฆ่าตายหมดเลยนะฮะแล้วตัวเองก็ยิงตัวเองตายตามไป นะครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ จริงๆน่าจะพูดคุยกันได้นะครับนะก็เขาบอกว่าธุรกิจเนี้ยเขารายได้เดือนหนึ่งประมาณสักสองแสนได้ เขากลัวเขาจะเสียรายได้เสียธุรกิจไปก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมานะ ครับ อืมอ่าอ่า ค่ะ อืม
เหตุเกิดจากระแวงกลายเป็นต้องฆ่ากันนะคะลักษ